ช่วงแรกเราพูดถึงฟุตบอลประเพณีจุฬาธรรมศาสตร์ก่อน
ครั้งที่เจ็ดสิบสองก็มีงานแถลงข่าวนะครับของทั้งสองสถาบันที่พร้อมจะลงสนาม
แล้วก็ประชันฝีมือกันในทุกเรื่องของสองมหาวิทยาลัย

คืองานแถลงข่าวที่ว่านี้นะคะก็จัดขึ้นที่สยามสแควร์วันนะคะ
ซึ่งเกมการแข่งขันนะคะสามกุมภาพันธ์จัดขึ้นที่สนามสุพัชลาใสเหมือนเดิม
ปีนี้นะคะมาภายใต้โลแกนที่ว่าปลุกสปีริตให้สังคมค่ะ
ซึ่งในงานเปิดตัวการแข่งขันอย่างเป็นทางการที่เห็นอยู่นี้นะคะ
ก็มีมาทั้งหมดเลยนะตั้งแต่ผู้นำเชียร์ของทั้งสองสถาบัน

ส่วนดาเมเยอร์ของจุฬาเนี่ยเขาเรียกว่าจุฬาคทากร
นอกจากนี้ก็ยังมีผู้อัญเชิญพระเกี้ยวถ้วยกิจกรรมมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
รวมถึงนักฟุตบอลทั้งสองทีมและก็โค้ชด้วย
ซึ่งตัวแทนของทั้งสองสถาบันนะคะเริ่มจากทางฝั่งจุฬาก่อน

ก็นำมาโดยทิศิพันธ์พ่วงจันทร์นะคะที่ลงสนามให้กับจุฬาเป็นปีที่สองแล้ว
ก็บอกว่ามั่นใจว่าปีนี้ทีมขุมกำลังดีมาก
รวมทีมกันก็น่าจะทวงแชมป์กลับสู่ถิ่นจุฬาได้

ก็บอกว่าไม่หวั่นเลยเพราะว่าทีมก็มีการฝึกซ้อมมาเป็นอย่างดี
ฝึกซ้อมกันอย่างเป็นระบบแล้วก็มั่นใจว่าจะป้องกันแชมป์ได้
ก็ค่อนข้างที่จะสำคัญในปีนี้แล้ว
ปีสองครั้งที่ผ่านมาเราก็พลาดแชมป์ในครั้งนี้ไป
ผมว่าปีนี้เราก็มีการเตรียมทีมที่ดี
ทั้งไม่ว่าทั้งโค้ชตัวนักเตะหรือว่าทีมงานผู้จัดการทุกคน
ผมว่าปีนี้เราก็ตั้งเป้าที่จะเอาแชมป์กลับมาอยู่แล้วในปีนี้ครับ
ก็มันเป็นบอลนะฮะประเพณีทั้งสองทีมนะฮะ
เล่นกันให้เต็มที่ในสนามนะครับ
นอกสนามก็คือเพื่อนกันนะครับเพราะฉะนั้นชัยชนะหรืออะไรต่าง

ขอให้ทั้งสองฝ่ายเต็มที่ในสนามนะครับ

ซึ่งก่อนที่จะจบการแถลงข่าวอย่างเป็นทางการนะคะเขามีกิจกรรมทำนายผลล่วงหน้ากันด้วย ครับ
คราวนี้นะคะใช้น้องกระรอกน้อยชื่อว่าเจ้าคุกกี้ให้เลือกทานอาหารคือถ้าทานอันไหนก็ทายว่าอันนั้นชนะทีมนั้นชนะปรากฏว่าคุกกี้เลือกทายจุฬาเป็นฝ่ายชนะ ก็คือเลือกทางอาหารของทางกล่องที่จุฬาอย่างที่เห็นเมื่อสักครู่นี้
ก็ลองดูกันว่าคุกกี้กระร่องน้อยตัวนี้จะทายแม่นหรือเปล่า